เรื่องที่สำคัญแล้วฮะ เอ็ม โอ ยู ของพรรคร่วมรัฐบาลนะฮะ
คุณบุ๊คครับคุณน้ำแข็งคุณขวัญครับ สวัสดีครับ
ท่านผู้ชมครับ ผ่านไปหนึ่งสัปดาห์
หลังจากวันเลือกตั้ง การเมืองบ้านเราเดินเรื่องเร็วเลยครับ
ฉะนั้นสถานการณ์หนึ่งสัปดาห์ที่ผ่านมา โฟกัสส่องกล้อง
ได้ความว่าในที่สุดมาจนถึงวันนี้ สิบเอ็ดนาฬิกาสี่สิบหกนาที
มีพรรคร่วมรัฐบาลแล้วแปดพรรค มีเสียงสามร้อยสิบสามเสียง
เสียง สอง
เขาใช้เวลา พบปะกันบ่ายบ่ายสามโมงครึ่ง สิบห้านาฬิกาสามสิบนาที
และแถลงข่าว สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีที่โรงแรมคอนราด
ช่วงเวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีมีนัยยะครับ
เพราะ สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีของวันนี้เมื่อ
เมื่อเก้าปีก่อน คือช่วงเวลาที่พลเอกประยุทธ์ และ
ผบ.เหล่าทัพ นั่งแถลงข่าวประกาศยึดอำนาจ
จากรัฐบาลคุณยิ่งลักษณ์ วันเดียวเวลาเดียวกันกลายเป็น
วันที่ ประกาศแถลงข้อตกร่วมลงร่วมของรัฐบาล
ใหม่ ซึ่งเขาเรียกกันว่ารัฐบาลประชาธิปไตย ไปทับซ้อนเวลา
กับที่คสช.ยึดอำนาจ จากรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้ง
ถูกจับตามองว่าในที่สุดจะเอายังไงกับมาตรา

มีหัวข่าวนี้มาแล้วครับ
ก้าวไกลอ้างว่าเป็นรัฐบาลผสมต้องมีจุดร่วม

ขอดูรายละเอียดหน่อยครับ
คุณประเสริฐจันทรรวงทอง
เลขาพรรคเพื่อไทยบอกว่า
ลงตัวเสร็จสิ้นแล้วไม่มีปัญหาใด
แล้วย้ำว่าจะไม่มีมาตรา

แต่ว่าเรื่องของ การผลักดันนโยบายการสมรสเท่าเทียม
และเรื่องของการผลักดันพรบสุราก้าวหน้าที่เป็นนโยบายของพรรค
ทั้งสองเรื่องนี้ไม่มีผลผูกมัดกับศาสนาอิสลาม เพราะถือว่าเป็นเรื่องขัดหลักศาสนา
ซึ่งประชาพรรคประชาชาติ ที่ได้สสอยู่ในสามจังหวัดภาคใต้
เขายอมไม่ได้ อันนี้คือบทแรกของ ทางออกที่เป็นสัญลักษณ์ของการยืดหยุ่น อารมณ์อร่วย

ทุกพักตกลงกันว่าใน เอ็ม โอ ยู
อธิบายได้ว่าวาระร่วมนั่นคือวาระที่ทุกพรรค เขาเห็นตรงกันให้เดินหน้า
เขาพร้อมจะผลักดันร่วมกันผ่านกลไกการบริหารผ่านกลไกนิติบัญญัติคือการออกกฎหมาย
แล้ววาระเฉพาะล่ะคืออะไร
วาระเฉพาะก็คือวาระของแต่ละพรรค ที่จะไปผลักดันให้เป็นไปตามที่พรรคนั้นๆหาเสียงไว้
แต่ต้องไม่ขัดแย้งกับวาระร่วม
คำถามว่าแล้วสวจะเอายังไง
กับการจะโหวตหรือไม่โหวตให้คุณพิธาเป็นนายก
สวสมชายแสวงการ บอกว่าขอเพียงแค่นี้ล่ะครับ
สวน่าจะช่วยโหวตผ่านได้มากเลยครับ
บอกตามตรง ยากที่จะผ่านครับ
นี่ ถ้าเป็นไปตามนี้ก็แปลว่า
การเมือง เริ่มต้นสัปดาห์ใหม่ ด้วยสัญญาณที่เป็นบวก
ทั้งเรื่องการเลือกนายกและสัญญาณการตั้งรัฐบาลร่วมกัน
เพราะว่าสิ่งสำคัญคือนอกจากจะโหวตนายกได้แล้ว
วาระของการตั้งรัฐบาล ก็เป็นประเด็นสำคัญ
การตั้งรัฐบาลตัวแปรอยู่ที่การจัดคณะรัฐมนตรี
วาระนี้เป็นเรื่องของพรรคแกนนำกับพรรคร่วมรัฐบาลโดยเฉพาะเลยครับ
ไม่เกี่ยวกับสวแล้ว ไม่เกี่ยวกับใครที่ไหนแล้ว
แล้ววาระนี้แหละ ถ้าพรรคร่วมรัฐบาลไม่หนักแน่น
ก็จะผิดใจกับข่าวลือข่าวลวง ที่ปล่อยออกมาชิมลางโยนหินถามทาง
เรื่องโคต้าตำแหน่งรัฐมนตรี

คนนี้นั่งกระทรวงนั้นว่อนออกมาเต็มไปหมด
ผมก็ผ่านช่วงเวลาของการฟอร์มทีม
จัดตั้งรัฐบาลมาแล้วหลายครั้งหลายรัฐบาล
ช่วงเวลาแบบนี้ก็จะเป็นแบบนี้แหละครับ
จะเป็นช่วงเวลาที่ แกนนำรัฐบาลจะต้องเวียนหัวกับข่าวลือข่าวปล่อย

ข่าวจากรายงานข่าวการข่าวจากที่เขาว่าอย่างนั้นเขาว่าอย่างนี้
แล้วยิ่งตอนนี้มันมีโลกของโซเชียลข่าวออนไลน์

ฉะนั้น ขณะนี้เนี่ยถ้าฟัง จากคนที่เกี่ยวข้อง
เลขาเพื่อไทยคุณประเสริฐทรัพย์รวงทองบอกว่า

ขณะนี้ยังไม่ได้คุยกันเลยครับ
รวมถึงตำแหน่งประธานสภาก็ยังไม่ได้คุยกันครับ
เขาบอกว่าจะต้องรอให้กรกตประกาศรับรองสอสอใหม่ให้ครบ
ให้ตัวเลขนิ่งเสียก่อน
ผมจึงย้ำว่าเรื่องแบบนี้เนี่ย
ถ้าไม่หนักแน่นไม่หูหนัก
มันจะเป็นเหตุให้วงแตกมาแล้ว
ในการฟอร์มรัฐบาลที่ผ่านมาในอดีต

ปรากฏการณ์วงแตกมันไปเกิดอีกทีนึง
ตอน รับตอนบริหารประเทศไปสักพักหนึ่ง
มันจะมีความเห็นอยากต่างมันจะมีความเห็นแย้ง
โดยเฉพาะ ให้คอยระวังคือความเห็นต่างจากมวลหมู่สมาชิกของพรรคก้าวไกล

ประเด็นนี้เป็นที่น่าห่วง

พรรคก้าวไกล เขามีบุคลิกพิเศษ ที่ว่าเขาจะต้องฟังเสียงสมาชิกพรรค
วันสองสามวันที่ผ่านมา มีรัฐบาลจะต้องล้มการเจรจาไป
เพราะว่ามีปัญหากับสมาชิกพัก
เขาใช้คำว่าพักใหญ่กว่าคนประชาชนใหญ่กว่าพัก
ฉะนั้นปรากฏการส่งเสียงทักท้วงจากสมาชิกพรรค
จงส่งผลให้การเจรจา

กับพักใหม่ต้องล่มกลางคัน
ถ้าตรงนี้ถือว่าเป็นสูตรสำเร็จ
ว่าพักจะต้องฟังการส่งเสียงจากสมาชิกพรรค
หนทางข้างหน้าของการบริหารประเทศ

จะต้องมีเรื่องที่เป็นประเด็นปัญหาแน่นอนครับ
เช่น รายทางของการบริหารประเทศจากพรรคร่วม
แล้วถูกมวลหมู่สมาชิกพักเก้าไกลออกโรงต้าน
แล้วจะจบลงว่านโยบายนั้นประเด็นนั้นไปต่อไม่ได้
ด้วยว่าสมาชิกพรรคก้าวไกลเขาฟังเสียงมวลหมู่สมาชิก
มากกว่าเหตุผลของพรรคร่วมรัฐบาล
นั่นแหละรัฐบาลล่มครับ
จึงอยากจะให้ ข้อคิดจะบอกไปถึงมวลหมู่สมาชิกเพื่อก้าวไกล
การก่อเจดีเนี่ย ถ้าจะส่องกล้องคัดเลือกทรายทุกเม็ดหินทุกก้อน
จะเอาทรายเอาหินที่ไหนมาก่อเจดี
ฉะนั้นสำหรับผู้บริหารพรรค ก้าวไกล
การฟังเสียงประชาชน ฟังเสียงสมาชิกดีครับ
แต่ต้องมีศิลปะในการถวงดุล
ในอดีตรัฐบาลที่ทำว่าจะไปด้วยดี
สุดท้ายขึ้นมาก็ อนาคตสั้นก่อนวัยอันควร

การเมืองคือการประสานผลประโยชน์
ถ้าผลประโยชน์ตรงกันไม่มีปัญหา
ผลประโยชน์ขัดกันมีปัญหา
จะเรียนทฤษฎีมาจากไหนอะไรก็ว่าไปเถอะ
แต่ต้องยอมรับว่านี่คือสภาพการเมืองในประเทศเราครับ

เที่ยงวันนี้ครับคุณบุ๊คคุณน้ำแข็งและคุณขวัญครับ

เราก็ต้องติดตามกันนะคะยิ่งวันนี้ด้วยเข้มข้น